เขาเปิดจุดชมวิวแห่งใหม่

ชมได้ทั้งพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกเลยนะคะชื่อ

ไปเลยหมายถึงเราจะไปเลยเนี่ย อยาก ไปเพราะสวยขนาดนี้เนี่ย ใช่เดี๋ยว ไปเลย ไม่ทันไหม
ไม่ทัน แต่ว่าอันนี้เป็นภาพมีภาพมาให้ดูกันก่อนนะคะ
แสงแรกฟ้าที่แหลมตาชี
เป็นการเปิดตัวแหลมตาชีแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
ของอำเภอยะริงจังหวัดปัตตานีอย่างเป็นทางการค่ะ
หลังจากที่มีการขับเคลื่อนโครงการเนรมิต
แหลมตาชีอัญมณีแห่งท้องทะเล
เพื่อปลุกกระแสการท่องเที่ยว
โดยมีนายสุริยะอมรโรธวรวุฒิ

กิจกรรมมีวิ่งตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
เดินวิ่งแหลมตาชีมินิมาราทอน
มีผู้เข้าร่วมแข่งขันกว่า หนึ่งพัน คน
กับระยะทางสิบกิโลเมตร
อกจากนี้ก็มีกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ

จาก สิบสอง อำเภอและกิจกรรมประกวดภาพถ่ายแหลมตาชี
มีผู้ที่สนใจเข้าประกวดกว่า เจ็ดสิบ ผลงานเลยนะคะ
แต่ละภาพก็มีการถ่ายทอดเรื่องราวความสวยงามของธรรมชาติ
รวมทั้งวิถีชีวิตประมงแห่งท้องทะเลแหลมตาชีค่ะ
นี่ก็เป็นภาพที่เขาส่งเข้ามาประกวดนะคะ
ก็เดินดูภาพแต่ละภาพสวยงาม

ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีกล่าวว่า
แหลมตาชีคือความมหัศจรรย์บนปลายด้ามขวาน
เป็นจุดชมพระอาทิตย์แสงแรกและแสงลับฟ้าแห่งเดียวของประเทศไทย

ถือว่าเป็นอัญมณีแห่งท้องทะเลอ่าวไทย
ซึ่งทางจังหวัดนะคะจะได้ส่งเสริมและพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัด
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจกันต่อไป
เปิดตัวอย่างเป็นทางการและกิจกรรมเยอะแยะมากมายทีเดียว